ไปต่อค่ะไปดูแก๊งคนดีที่ไหนกันหน่อยสำหรับหนุ่มเกรทวรินทรนั่นเองนะคะ
ปกติเชี่ยวชาญเรื่องการช่วยเจ๊กุ้งขายทอง
แต่บอกเลยว่าไม่ได้มีดีแค่ขายทองอย่างเดียวนะ
อย่างอื่นเขาก็เก่งเหมือนกันนะจะเป็นอะไรนั้นไปชมกันในช่วง
เจาะแจ๊ริมจอ
เขินชื่อว่าเป็นดารา งานรีวงรีวิวสินค้าของดีมันต้องมี
อย่างพระเอกหนุ่มมาดเข้มสุดหล่อของด้านเกรทวรินทร์นี่นางแนะนำเซรั่มผมดกให้พี่จอน
ระดับพระเอกรีวิวของมันต้องดี

ผมมี product มาแนะนำอันเนี้ย
เป็นเซรั่มสำหรับหนังศีรษะเวลาผมใช้อะผมก็จะแหวกผมใช่ป่ะแล้วก็บีบเซรั่มลงไป
ผมมันจะแบบดกดำแข็งแรงแล้วเวลาพ่อใช้อะ
เอาละไหมล่ะทำไปได้
เกรทวรินทรคนดีที่ไหน
หืยให้พ่อจรแหวกหนวดยังง่ายกว่าไหมล่ะคะ
อุ้ยโทษค่ะพ่อค่ะ